ค่ะ ขอ ขอไม่แทงไม้แทง ระวังระวังไมค์โดนหน้าคุณแม่นะคะ ลุงเมชั่นนะฝากฝาก พร้อมจะได้ไม่ต้อง เออ ไปนะคะ ไปแล้วนะ อะคุณแม่ค่ะช่วยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกที่เกิดขึ้น

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์คือของน้องก็คือปกติตลอด
คืออาบน้ำแต่งตัวมาทานข้าวอยู่กับแม่
แล้วอยู่พอทานข้าวเสร็จ เขาบ่นเหมือนเลือดกำเดาจะไหล
เขาบอกเอ้ยแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ถามทำไมเหมือนเลือดจะไหล
แล้วเขาก็แตะดู เขาก็แตะดูแต่ว่า ไม่มีเลือด
แล้วเขาเลย นึกว่าเลือดไหลแต่พอแป๊บนึงพอพูดพูดเสร็จปุ๊บ
มันเหมือนสำลอกออกมานิดเนี่ยเหมือนเด็กสำลอกอะ
แต่ออกมาปุ๊บแล้วมันเป็นริ่มเลือด
เขาเลยบอกว่าแม่ทำไมถึงเลือดเลือดมันออกอะ
หรือ เลือดกำเดาเขามันไหลลงคอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่บอกเอออาจเป็นไปได้
แต่พอพูดแป๊บเดียวมันก็ พึบออกมาอีก
แล้วก็ออกมาขย้อนขย้อนขย้อนออกออกมาเรื่อยๆ
อันนี้ออกจมูกด้วยละ จนออก น้องแบบ ไม่ไม่มีไม่มีแรงแล้วอะ
พอมันออกเยอะมาก ก็ก็เหมือนเป๋เป๋ไป
แม่เลยบอกว่าให้นั่งลงก่อน แต่พอนั่งแป๊บหนึ่งเหมือนกับ แบบ
แบบหายใจไม่คล่องแล้วเขาก็เลยแบบ
แม่เลยบอกว่านั้นนอนนอนนอนแล้วแม่ก็เลยแบบกด ช่วยช่วยปั๊ม
ให้ลูกน้องช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
น่าจะ สักพักอะโรงพยาบาลก็มารับ แล้วพอเจ้าหน้าที่มาเขาก็จัดการ
พาน้องขึ้นรถแล้วขั้นตอนจากนั้นแม่ก็ไม่รู้แล้วว่า ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย น้ำตาลเขาตกตกใจไหมคะตอนนั้นที่เขาเป็นที่เลือด อ่า

ทีแรกก็นึกนึกว่าเลือดกำเดาไง
แต่พอมันเยอะมากจนแบบ

ก็คือน่าตกใจแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะ

มันทะลักทะลักทะลักทะลักจนแบบพูดไม่ได้

ยังไม่หมดสติตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ
หายใจขัดแล้วแม่ก็ปั๊มอยู่อย่างเงี้ย

แล้วก็ตามที่ปั๊มแล้วก็ฮืดขึ้นฮืดขึ้น
จนรถมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้แม่แบบว่าหลบ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็จัดการแล้วก็เอาขึ้นรถ

แม่จะจะนั่งก็ไม่ได้นั่งข้างข้างหน้านะ

แม่ก็เลยไม่ไม่ไม่รู้ไม่เห็นแล้วว่า
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรยังไง

สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยครับ
หลังจากที่รับการรักษานะครับ
ตัวที่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เราก็ได้คือเราเราได้รับการช่วยเหลือนะครับ
จากจากจากหลายที่นะครับ
อย่างทั้งทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพที่ก็ที่ก็ส่งทั้งรถ
ที่มีความพร้อมเรื่องการขนย้ายที่ดีที่สุดมานะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ในอยู่ในมือของแพทย์ที่ดีที่สุด

ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับ
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมบอกได้แค่ว่ามัน
มันปลอดภัยที่อยู่ในมือแพทย์ที่เป็นผู้มีประสบการณ์
แล้วก็มี คุณวุฒิทางเรื่องเฉพาะทางเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
แต่ถามว่าเอาเอาชัดๆว่าเป็นยังไงหรือเป็นอะไรเนี่ยครับ
อันนี้ต้องรอข้อมูลจากทางจากทางแพทย์นะครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ

อาการทั้งหมดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรจริงๆ
แล้วก็ ผล การดูแลต่อไป จะจะทำยังไงต่อ
จากการรักษามาหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้อาการทรงๆหรือว่าเหมือนเดิมหรือว่าแย่ลงคะ
คืออาการตอนนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเอ่อคือส่วนตัวผมนะ เรา
เราทุกคนเราก็เรา เราเอ่อเรามั่นใจว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ในทุกในทุกขั้นตอน อาจจะมีบางช่วงบ้างที่มันขรุขระ
แต่ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ถ้าเกิดถามผมในฐานะที่เป็นญาติกันหมดนะครับ
เราตอบไม่ได้หรอกว่ามันแย่ลงกว่าครั้งแรกหรือเปล่า

การที่เราจะทราบได้ว่ามันแยกหรือเปล่า คือเราก็ต้องเห็น ว่าข้างในภายในสาเหตุที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นจากอะไรและมันจะแย่ไปกว่านี้หรือมันจะดีขึ้นไปกว่านี้
อันนี้เราตอบไม่ได้แต่ว่าคือณปัจจุบันเราเราเราเชื่อว่า สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ มัน มันมัน
มันมีสิ่งดีๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะทั้งเรื่องการรักษา คนที่ช่วยต่างๆ
ผู้ที่มีความสามารถในการรักษาแล้วก็คอยดูแลทั้งหมดอย่างดีที่สุด
เราเชื่อว่ามันเป็นแนวโน้มที่ไปในทางที่มันดีขึ้นนะครับ
แสดงว่าณตอนนี้แพทย์ก็ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ ก็ เรา คือเราจะ ให้คำ เขาจะให้ คำตอบพรุ่ง นี้ ไงคะ

คือตอนนี้คือตอนนี้เราเรารออยู่เหมือนกันนะครับ
เราก็เฝ้ารอแล้วก็แล้วก็คาดหวังในผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องรอพรุ่งนี้ที่ทางแพทย์เนี่ย
คุณแม่กังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ กังวลตรงส่วนไหนของน้อง
ว่าเดี๋ยว รอ รอให้
เป็น คือ พูดอะไรไม่ถูก
ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าครอบครัวเราก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ในส่วนในส่วนของการรักษาหรือว่าอาการอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งอยากให้คุณหมอเป็นเป็นคนเป็นคนดูแลและเป็นคนบอกจะดีกว่า
แล้วก็เพิ่งเห็นทุกคนมาแล้วก็สนใจอย่างเงี้ยเพิ่งต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
ไม่ว่าจะทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรแฟนคลับน้องหรือแม้แต่บางทีแบบคนที่แบบไม่ได้เจอกันนานๆหรืออะไรเงี้ยก็ยังส่งมาถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
เชื่อว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าตานเขารู้เขาก็จะดีใจ แล้วก็ เพิ่งอยากให้อยากให้โฟกัสในสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น
อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราว่ายังไงเขาก็ต้องหายแล้วมันก็จะมีความหวัง ให้มันดีขึ้น
ไปกระซิบบอกอะไรน้องบ้างไหมคะตอน ก็ก็ก็ก็มีเรียกอะให้เขาแบบว่าเออสู้นะ
อืมก็เรียกอยู่ตลอดใช่
ประมาณนี้ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ